คือบางทีนะเกิดแบบขับอยู่แล้วเงยหน้า

คือบริษัทเอกชนเขากำลังเคลื่อนย้ายไดโนเสาร์
ที่เขาจะไปจัดการแสดงในงาน
แล้วระหว่างการเคลื่อนย้ายเนี่ยเขาก็นำขึ้นรถกระบะ
แต่ว่าเวลานำขึ้นรถกระบะเนี่ยไดโนเสาร์ไม่ได้อยู่นิ่งเงียบไง
เนี่ยคุณผู้ชมคือเหมือนจริงมากนะ

ถ้านั่งอยู่ในรถคงตกใจจริงมันฮือฮามากคุณผู้ชม

มีเสียงด้วยนี่ คำรามด้วย ถูกเสียงดังด้วยค่ะ
ก็เลยถามว่ามันผิดไหมเนี่ย
ถึงแม้ว่ามันเป็นไดโนเสาร์จำลองเนี่ยนะ
แต่คุณมาขนอยู่กลางถนนมาอยู่ในรถรถติดแล้วคนตกใจเนี่ย

จริงภาพเหมือนในหนังที่เคยเห็น
เวลาที่ในหนังเขาขนย้ายไดโนเสาร์อะ
เวลามันตื่นจากยาสลบมันก็จะมีผ้าคลุมตัวอยู่แบบนี้
มันก็จะแบบลุกขึ้นมาประมาณว่าแบบฉันอยู่ที่ไหนใครเอาฉันไปไหน
มันเกิดคำถามว่าถ้าคุณขนไดโนเสาร์เนี่ย
ทำไมคุณต้องให้เขาเคลื่อนย้ายเคลื่อนตัวไปมาส่งเสียงอ้าปากด้วยล่ะ ปิดสวิตช์ไหมล่ะ
สวิชได้ไหมให้มันอยู่นิ่งๆเงียบๆหลังรถได้ไหมเออ
คือหรือว่าอยากจะสร้างสีสันแก้เบื่อให้คนที่เจอรถติดหรือเปล่า?
เป็นการโปรโมทงานหรือเปล่า
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าสั่งการให้ตำรวจนครบาลพญาไทย

ความยาว สิบสาม เมตร สูง สี่ เมตร น้ำหนัก หนึ่ง ตัน
ไปใส่ท้ายรถเอาไว้แล้วก็โปรโมท
บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เรื่องนี้เข้าข่ายเป็นความผิดค่ะ
จอดรถกีดขวางการจราจร
บรรทุกของยื่นเกินความยาวของตัวรถ
ความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมการโฆษณา

ความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้า
ข้อกล่าวหาด้วยกันคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าขณะที่นำไดโนเสาร์ไปโปรโมทบริเวณกลางถนน
นุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยคนตกใจค่ะ
อนุสวรีนะมีตั้งแต่เด็กเล็กยันจนถึงผู้สูงวัยเลยตรงนั้นน่ะ
คนตกใจไม่พอคนจอดรถเลยค่ะ
แล้วก็ลงไปถ่าย รูป ไป เซลฟี่ค่ะ รถติดนะคะ อ๋อ นี่แหละปัญหาอยู่ ตรงนี้ แหละ

ใช่ค่ะเขาไปพบตำรวจแต่เขาไม่ไปคนเดียวอะ
อันนี้อันนี้อันนี้แรปเตอร์ ตัวเล็กใช่ค่ะ แรปเตอร์ตัวเล็กลงมาหน่อย
คืออาจจะเคลื่อนย้ายลำบากหรือเปล่า ก็เลย
กลัวโรงพักแตกหรือเปล่า เอาแรปเตอร์ไป พันตำรวจเอกชนาวินพวงเพชร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไท
ก็บอกว่าเรียกผู้บริหารของทางบริษัทนี้มา
ก็เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาจ่ายค่าเปรียบเทียบปรับ
แต่ว่าคนที่ไปสนพญาไทยเมื่อวาน
ไม่ทันจะไปแจ้งความไม่ทันจะไปอะไรอะค่ะ

คือเป็นผู้ต้องหา
ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในช่วงเดือนนี้

คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยว่า
ที่มีปัญหาเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยที่เขาจะนำมาแสดงเนี่ยนะคะ

ทำไมเขาเคลื่อนไหวได้เหมือนจริงขนาดนี้แล้วเขาจะไปงานไหนกันเหรอ
ไปดูจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ